ถ้าเกิดว่าไม่ไปจะเสียใจและเสียดาย
เดี๋ยวหาว่ารสลินไม่บอกไม่เตือนนะคะ
ไปที่ปราจีนบุรีตลาดเจริญศุกร์
ตลาดนี้มีอะไรดูภาพกันเลยไหม
ตลาดนี้มีต้นสะดาวอยู่สองต้นเคียงคู่กัน

นี่ เห็นไหมต้นสะเดาแต่ต้องสะดุดตา
เห็นไหมผ้ากี่สีน่ะสามสีเจ็ดสีมาผูก
แสดงว่ามีคนเคยได้เคยโดน
น่าจะศักดิ์สิทธิ์ ต้อง ขออภัยด้วยถูก ต้อง
มาลัยก็มานะคะน้ำแดงก็มีแปลว่าคนเคยได้เคยโดน
แล้วเอาของเหล่านี้กลับมาเส้นไหว้แก้บน
ถูกแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะมีคนเคยถูกรางวัลได้รับเงินหลักแสนบาทนะจ๊ะ
ฟังให้จบนะคะอยู่ที่ไหนล่ะศรีมหาโพธิปราจีนบุรีนะคะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่คือตลาดเจริญศุกร์นะคะ
ต้นสะดาวสองต้นนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าคือก่อนหน้านี้มีคนได้คนโดน
ก็เลยเอาแป้งมาโรยแล้วก็ทาถูทาถูรูปไลค์รูปไลค์แบบนี้ค่ะ
เห็นไหมพ่อค้ารายนี้เขากำลังถูถูถูบนลำต้นสะดาวแบบนี้เหมือนกัน
คุณผู้ชมคอยดูไปก็ได้นี่ชื่อว่าพี่ทวีโอสธนานนท์นะคะ
อายุห้าสิบสองปีค่ะเป็นพ่อค้าขายเห็ดบอกว่าร้านเนี่ยตั้งอยู่หน้าต้นสะดาว
พี่ทวีเล่าบอกว่าคนแถวนี้เชื่อกันว่า ต้นสะเดาคู่นี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม สิงอยู่ในต้นสะดาวนี้แล้วตัวแฟนของพี่ทวีก็เคยขอโชคลาภ
บอกว่าขอให้ทำมาค้าขึ้นปรากฏว่าขายของดีมากได้ตามคำขอ
แล้วถูก รางวัลที่หนึ่งอ๋อไม่ใช่แล้วถูกรางวัลมาจำนวนหนึ่งแหม
ขนลุกกันเลยทีเดียวถ้าบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
จากการขอต้นสะดาวทีนี้เล่าต่อพี่ทวีเล่าบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีคนเคยฝันว่า คือในต้นสะดาวเนี่ย
มีคนเห็นว่ามีผู้ลุงลุงคนหนึ่งชื่อว่าตาดำเป็นคนโบราณลักษณะ
มีผ้าขาวม้าโพกหัวส่วนอีกต้นหนึ่งที่อยู่ติดกัน
มีคนเคยเห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยสิงอยู่ชื่อว่าแม่สบายม่วง
จากว่าก่อนที่คนที่จะไปเห็นแล้วก็คนที่เห็นตอนที่ผู้หญิงอยู่ในฝันเนี่ย
เพราะผู้หญิงคนนั้นใส่สบายสีม่วงนะคะก็เลยชื่อว่าแม่สบายม่วง
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่ทวีแกก็ไปขอโชคลาภอีกนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าถูกรางวัลได้รับเงินรางวัลเกินแสน
จะจ้างหนังกลางแปลงมาแก้บน ที่ผ่านมารวมๆแล้วก็ไม่เยอะนะพี่เบิร์ตพี่ต้น
ที่ผ่านมาก็ถูกรวมแล้วหลายรางวัลก็หลักแสนอยู่
สำหรับพี่ทวีนะคะ นะคะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรอดูนะคะ เยอะแล้วครับพี่ฮะ
งวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้พี่ทวีจะได้สมใจนึกหรือไม่นะคะ
จากต้นสะดาวคู่ตรงนี้ที่ปราจีนบุรีศรีมหาโพธิค่ะ